วรพรมีรองเท้าผ้าใบคู่ที่รักรักที่สุดไหมฮะ?

ก็เลยเอาเข้าเครื่องอบครับ
สองวันแล้วมันไม่แห้งนะครับ ก็เลย เอามาอบ ทุกคนดูสภาพรองเท้า รองเท้าผม โอ้ หลุดหมดเลยอะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มันสภาพเข้าไปมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมคุณพระราพรอย่าทำแบบนี้เด็ดขาด
คนรักสนิกเกอร์หรือ รองเท้าผ้าใบแพงๆของท่าน เออค่ะ

คุณดิวเจ้าของคลิปบอกว่าอย่าหาทำ
ให้แม่บ้านเอารองเท้าไปซักสี่คู่นะฮะ
พอซักเสร็จปั๊บเอออยากจะใส่เร็วก็เอาไปตากแดดหน่อย
เอาแดดไม่มีฝนตกก็เอาเอาเข้าเครื่องอบ
ดูไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมครับว่าเมื่อก่อนมันหน้าตายังไง

แต่มันคือเครื่องอบมันไม่ใช่แสงแดด
นี่แหละครับมันแยกชิ้น ส่วนให้เลยครับโอ้โ ฮ
โอ้โหเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นขอโทษนะฮะ
ในสี่คู่นี้เขาบอกว่าราคาคู่ละหมื่น

ออกมาจากเครื่องอบแล้วก็เอาไปลงถังขยะต่อได้เลย

อุทาหรณ์ไม่ทำ ไม่ซักก็ได้ โอเค